คือเราไม่ได้นำเสนอภาพนั้นเพราะนำเสนอ
เบอร์แล้วเบอร์อีกก็นำเสนอไม่ได้ เป็นการปฏิบัติภารกิจนะคะในร่มนะคะ

ซึ่งเขาบอกว่าเป็นคราบหลุดจากแบบฟิตเน็ตที่นางไปเล่นนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวยืนยันบอกว่าไม่ใช่แน่นอน
รวมไปถึงเรื่องที่อัพค่าตัวรายวัน

เสียบแทนใครอันนี้ อะน่ะคุณก๊อตนะไม่รู้อะไปฟัง
เด็นเลยค่ะทั้งคลิปหลุดแล้วก็อัพค่าตัวค่ะจริงไหมนี่ ได้เห็นไปแล้วคร
มีคนส่งมาให้ดูแล้ว เป็นยังไงคะความรู้สึกตกใจไหม
หน้าผมยังไม่เห็นเลยอะมันยังไม่เห็นหน้าตัวเองเลย
แล้วผมเห็นคือคนในรูปอะซิกแพคแน่นกว่าผมอีก
ก็เราไม่ได้มีอะไรหลุดอย่างนั้นก็เลยไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่าจะเป็นเราอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาไม่เคยทำอะไรในเชิงแบบนั้น

ก็บอกอัพค่าตัวรายสัปดาห์

แต่ว่าส่วนเรื่องค่าตัวเนี่ยจริงแล้วส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนที่รับรู้ขนาดนั้น

มีเพิ่มมีลดแล้วแต่ดีเทลงานมากกว่า
ก็ต้องบอกว่าออร่ามาจริงนะคะ
แหมคนก็เมาส์หมอยว่าไปทำไม่ทำนิดหน่อยเติม